ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ไทยรัฐเจาะประเด็นค่ำ
คืนนี้นะคะไปดูเรื่องคราวของอุบัติเหตุกันก่อนค่ะ
แล้วก็นักศึกษาฝึกงานมีการขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนไปทำงาน
แต่ว่าถูกรถเก๋งเสียหลักพุ่งเข้าชนจนเสียชีวิตทั้งสองคนนะคะ
ส่วนคนขับรถเก่งนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ไปติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆค่ะ
กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนในเลนขวาสุด
แล้วเบี่ยงเข้าเลนกลางก่อนเร่งเครื่องแซงรถกระบะขึ้นไป
และเป็นจังหวะเดียวกับที่รถเก๋งที่ขับอยู่เลนซ้าย

พุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่ขี่ย้อนสอนมา
ก่อนที่จะเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทาง
หลังเกิดเหตุตำรวจสพสามควายเผือก
และกู้ภัยมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
หน้าโรงหล่อพระพุทธรูปสามมเหศักดิ์ปฏิมากร
ริมถนนเพชรเกษมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ที่เกิดเหตุพบศพนายเนธอินนะอายุ สามสิบเก้า ปีชาวจังหวัดแพร่

หงายจมกองเลือดคอและแขนขาหัก
และพบศพนายสุรทัศน์หมื่นศรีอายุ สิบเจ็ด ปี ชาวจังหวัดนครราชสีมา
นักศึกษาฝึกงานบริษัทเดียวกันเสียชีวิตอยู่ใกล้ๆ
โดยมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำล้มอยู่ในสภาพพังยับเยินทั้งคัน
ส่วนที่บริเวณบ่อน้ำริมถนน พบรถเก๋งฮอนด้าซีวิกสีบรอน

ประตูหลังด้านซ้ายมีรอยถูกชนได้รับความเสียหาย
แต่นายศาสวัสดิพนาวาสอายุ สิบเก้า ปี
นักศึกษาปวสแผนกช่างยนต์วิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ซึ่งจากการสอบปากคำคนขับทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถเก๋งไปที่วิทยาลัย
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถตัดหน้าอย่างกระทันหัน
ทำให้รถเสียหลักหมุนไปชนกับรถจักรยานยนต์
ที่ผู้เสียชีวิตสองคนขี่มาอย่างจัง
ทางนี้ตำรวจเตรียมสอบปากคำนักศึกษานุ่มและผู้เห็นเหตุการณ์เพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง

เพื่อช่วยเหลือนายธนวัฒน์ชัยวงศ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีชาวจังหวัดลำพูน

หลังขับรถกระบะบรรทุกมะเขือเทศมาเต็มคัน
ชนกับรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกปูนซีเมน
บริเวณสามแยกบายพาสสารแดงถนนแจ้งสนิท
ตัดกับถนนบายพลาสเลี่ยงเมืองจังหวัดยะโสธร
กู้ภัยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที
จึงสามารถนำตัวคนขับออกมาจากซากรถได้สำเร็จ
และนำตัวส่งโรงพยาบาลยะโสธร
ส่วนคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ซึ่งจากการสอบสวนนายเนรมิตเท้าแก้วอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
คนขับรถพ่วงทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถบรรทุกปูนมาจากจังหวัดอุบลราชธานี

แต่พอมาถึงสามแยกบายพาสสารแดงที่เกิดเหตุ
ซึ่งสัญญาณไฟจราจรกระพริบทุกด้าน
จู่ก็ถูกรถกระบะคู่กรณีที่ขับมุ่งหน้าไปจังหวัดอุบลราชธานี
พุ่งชนด้านข้างอย่างจังจนเสียงดังสนั่น

ตำรวจสพโพตากเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
โม้ปูนพลิกคว่ำบนถนนระหว่างหมู่บ้านโคกบุญสนอง
บ้านศูนย์กลางตะบนด่านศรีศุกร์อำเภอโพตากจังหวัดหนองคาย
ที่เกิดเหตุพบรถโม้ปูนพลิกคว่ำอยู่ข้างถนน
ทำให้ปูนสำเร็จรูปไหลออกมาด้านนอก
เจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ไม่ให้ปูนแข็งตัวเป็นก้อน
และใช้รถแบ็คโฮลดึงรถโม้ปูนขึ้นมา

กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางนำตัวออกมา
พบว่าได้รับบาดเจ็บคิ้วซ้ายแตก

รถโม้ปูนคันนี้ขับมาจากอำเภอศรีเชียงใหม่
และกำลังไปเทปูนที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบกิโลเมตร

ทำให้คนขับไม่สามารถบังคับรถได้